ท่านผู้ชมครับมีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเธอก็ เลิกกับสามีไปนะฮะ
โดยบอกว่าเมื่อห้าปีที่แล้วเนี่ยสามีเนี่ยเธอให้เงินไปจนหมดตัวนะครับ
แล้วพอต้องเลิกกันไปก็เกิดอาการจิตไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะครับ
ล่าสุดเกิดอาการคลั่งนะฮะไปฟันหัวคุณยายข้างบ้าน
ซึ่งอายุ แปดสิบสี่ ปีแล้วนะฮะจนเลือดอาบเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
เฮ้ยเร็วเร็ว นี่ พี่กบช่วยพูดทีเขาจับได้แล้วช่วยพูดมึงสิแกสงสารมัน
นี่เป็นนาทีที่ตำรวจสพเมืองนครนายกนะฮะเข้าไปจับกลุ่มตัวคนที่ก่อเหตุนะครับ
อายุสามสิบห้าปีนะครับผู้หญิงคนนี้สมมุติชื่อจุ๋มก็แล้วกันนะครับ
บ้านอยู่ตำบลท่าทรายอำเภอเมืองนะฮะ หลังจากก่อเหตุเอามีดถางย่าด้ามยาวๆนะครับ
ฟันเข้ากลางหน้าผากของคุณยายละมัยนะฮะ คุณยายละมัยอายุแปดสิบสี่ปีนี่ซ้ายมือนะฮะ
เป็นคุณยายข้างบ้านเลือดอาบหน้าผากนะฮะขออนุญาตกัดสีเอาไว้หน่อยนะครับ
เป็นแผลยาวสิบเซนติเมตรนะครับ คือตอนที่คุณยายละมัยเดินผ่านบ้านก็ไปถาม
เขาบอกเดินมาทางนี้ทำไมแล้วก็นี่ทำเป็นเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
กลับไปนอนที่เปรย์เหมือนเดิมแต่ถือมีดอยู่ในมือนะฮะหลังจากที่ฟันไปแล้วนะฮะ
เจ้าที่ก็พยายามเกลี้ยกล่อมนะครับไม่ยอมมอบตัวนะฮะสุดท้ายต้องเข้าไปชาร์จจับกลุ่มตัว
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนครนายกเพื่อรักษาอาการก่อนนะครับ
ต้องไปดูอาการทางจิตอะไรพวกนี้ด้วยนะฮะ นอนอยู่ที่เปรย์ตรงนี้นะฮะ
หลังจากฟันหัวคุณยายฟันหน้าผากคุณยายไปแล้ว
คุณเนติชาวนะครับผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ที่จุดตรงนี้แหละฮะที่เกิดเหตุหน้าบ้านของคนก่อเหตุ
นี่มีเปรย์นี่ผูกอยู่กับเสานะฮะ ได้คุยกับ คุณยายสำเนียง
เป็นเพื่อนของคุณยายละมัยคนเจ็บซึ่งอยู่ตอนเกิดเหตุด้วย
นี่คุณยายสำเนียงนะคุณยายสำเนียงบอกว่ายายละมัยเนี่ย
เขาเดินมาเที่ยวบ้านของยายสำเนียงนะฮะอยู่ใกล้กับบ้านของฉุมคนก่อเหตุด้วย
ขากลับยายเนี่ยก็เดินตามหลังเพื่อไปส่งยายละมัยกลับบ้าน
จุ๋มเขานอนอยู่บนเปรย์หน้าบ้าน อยู่ลุกขึ้นมาปรีเข้ามาหายายละมัย
แล้วก็ฟันนะฮะจะมาทำร้ายยายสำเนียงด้วยแต่ยายสำเนียงเนี่ยใช้ไม้เท้าที่ถือมาด้วยเนี่ย
เอาขึ้นมาขู่มาบังไว้ก่อน นี่สุดท้ายเนี่ยพอฟันยายละมัยแล้วก็กลับไปนอนที่เปรย์เหมือนเดิม
ขณะเดียวกันนะฮะยายละมัยตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
คุณเนติชาวไปที่โรงพยาบาลเนี่ยได้เจอตอนกำลังจะออกจากโรงพยาบาลพอดี
นี่แผลที่หน้าผากนะฮะ คุณยายละมัยบอกว่าเวลาเดินผ่านหน้าบ้านของจุ๋มเนี่ยเขาชอบตะโกนด่ายายเป็นประจำ
ก็ไม่คิดว่าจะมาทำร้ายยายรุนแรงแบบนี้

อันนี้ไปค้ำยันไป
เลือดไหล ตรงหน้าเนี่ยฟันหน้าผากเนี่ย
แล้วทำไมอยู่ๆเข้ามาฟันยายได้อะครับ

สองคนก็ไอ้ย่ามันคือกันยายแป๊ด

ก็ไม่รู้มันมันบางทีมันว่ามัน

มึงเดินผ่านหน้าบ้านกูทำไม นี่นี่

ละมัยบอกไม่รู้ทำไมถึงไม่ชอบยาย

บางทีอยู่บ้านใกล้กันเดินผ่านตะโกน

คุณยายของหลานชายของคุณยายคนเจ็บนะครับ

เวลาอยู่ที่บ้านก็ชอบส่งเสียงดัง

มันเลยกลายเป็นว่ามีปากเสียงกันบ่อยครั้ง

มันเป็นอันตรายกับคนที่อยู่ใกล้
ตอนนี้ตำรวจก็ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลแล้วนะครับ

หลังจากเกิดเหตุวันนี้ก็มาเก็บข้าวของ
ภายในบ้านของลูกสาวนะครับ

ไปคุยด้วยคุณแม่ก็เอามาให้ดูนะ

สมุดบัญชีธนาคารกระเป๋าสตางค์นี่คุณยายสำรวมแม่ของจุ่มนะฮะ
คนก่อเหตุ คุณยายสำรวมเนี่ยบอกว่าเมื่อห้าปีก่อนลูกสาวเนี่ยมีสามี
เอาเงินเนี่ยที่มีอยู่ให้อดีตสามีไปจนหมดเอาไปซื้อรถ
คือให้จนหมดตัวแล้วก็เลิกกัน จากนั้นก็ ต้องพาหลานเนี่ย มาอยู่กับแม่
แม่ต้องช่วยเลี้ยงหลานอีกทีนี้ลูกสาวก็เริ่มมีอาการทางจิต
พาไปหาหมอแล้วแต่ไม่ยอมกินยาแม่ก็ไม่รู้จะช่วยยังไง
นี่ แม่ท่านผู้ชมครับคุณแม่บอก แม่เองแม่ก็ป่วยมะเร็งอยู่ตอนนี้
ทำคีโมงคีโมเห็นไหมแล้วก็คุณพ่อเองพ่อของจุ๋มก็ป่วยเป็นโรคหัวใจ
แล้วลูกสาวมีอาการอย่างนี้อีกคุณแม่บอกตอนนี้หน่วยงานไหนก็ได้ช่วยพาลูกไปบำบัดรักษาหน่อย
ที่ผ่านมาลูกสาวก็อารวาสไม่ยอมกินยาไม่ยอมไปหาหมอจนอาการกำเริบ
แม่เองก็ห่วงแค่ว่าถ้าวันไหนแม่ไม่อยู่เนี่ย แล้วลูกแม่จะดูแลตัวเองได้ยังไง
พอเลิกกับแฟนแล้วอาการก็เริ่มมาเลย
ก็ใช่ค่ะเขาทำงานเขาก็ซึมเศร้าอะไรประมาณนั้น
แล้วป้าเขาก็เลี้ยงมาเขาชอบเอิญเขาตาย
กินเสร็จเขาก็นอนเขาไม่เกิดอาการอะไรต้องต้องคนไป ไป กระตุ้นกระตุ้นเขา อ่า
ด้วยความเคารพนะคุณแม่นะก็ จะเกิดอาการไม่เกิดอาการมันก็ส่วนหนึ่งอะเนาะ
แต่เรื่องของอนาคตก็ไม่มีใครทราบนะฮะคุณแม่อยากให้ลูกไปรักษาเนี่ยอันนี้ก็ถูกแล้วล่ะนะครับ
นี่ตำรวจก็คุมตัวไปแล้วนะครับตามขั้นตอนทางคดีนะ
เพราะว่าไปฝันหน้าผากคุณยายเขานะครับก็ต้องถูกส่งตัวไปตรวจสอบ
แล้วก็บำบัดรักษาเรื่องอาการทางจิตก่อนนะฮะถ้าหายดีก็ต้องออกมารับโทษตามกฎหมายกันต่อไป